บอกเลยนะว่าพี่สมจิตเนี่ย
เขาเคยพามาคว้าถึง สามหมื่น นะ

ไปแสนเลยไหมพี่ รอบนี้ไปแสน ไปแสน เออต้องอย่างนี้ ลุยไป

มีอยู่สองอย่างถ้าไม่แสนก็ศูนย์ศูนย์
ไม่เอาศูนย์ดิ เต็มที่

เอาใจช่วยเลยพร้อมแล้วมาทางด้านนี้เลยนี่

แต่ละขั้นก็จะมีมูลค่าต่างกันไปนะครับ
ถ้าสามารถทำไปถึงสูงสุดและตอบถูก
ก็คว้าไปเลยหนึ่งแสนบาท
การของเรานะครับมีตัวช่วยนะฮะก็คือ

คำตอบได้มากขึ้นนะฮะ

ใช่ไหม น่าจะเข้าทางพี่สมจิต ครับ

เอาพี่ปลื้มจิตดีกว่า น่าจะน่าจะเข้ากับพี่สมจิต หนูก็

เอาไหม นะครับ เกี่ยวกีฬา อะมาจิตจิตเหมือนกัน

คุณปลื้มจิตครับขอคำถามครับ

เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
วันนี้มีคำถามมาทายนะคะ
ว่ากีฬาวอลเลย์บอล

เขาเล่นกันข้างละกี่คน
พี่สมจิตทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
เราพยายามนึกภาพช่วงนี้เขาแข่งกันบ่อยด้วย

ครับ แปดคน
หรือ สิบเอ็ด คน อืมนะฮะอ่า ครับ สิบเอ็ด

เชื่อค่ะจริงๆก็กะไว้ประมาณ ห้าหก คนแต่ไม่มั่นใจ
แต่พอพี่สมจิตพูดมาก็ firm ว่าหกก็

มั่นใจไปว่าเราจะไม่ใช้ดวงดาว

ข้อสองค่ะหกคน ข้อสอง หกคน

กีฬาวอลเลย์บอลเขาเล่นกันฝั่งละ

งามมากยังไม่ใช้ดาวเลยนะฮะมีโอกาสได้ถึงหนึ่งแสนนะผมว่านะ
เอาละมาดูนะครับพีระมิดขั้นต่อไปดีกว่านะครับ
แล้วก็พี่พวงเชิญยิ้มนะพวงนะ เออสายไหนดีอื ม
ถ้าเป็นน้องไอรีนล่ะ น้องไอรีนจะเลือกใคร
หนูชอบพี่เผือกนะ เออ แล้วถ้าเป็นพี่สมจิตล่ะ
น้าพวงเชิญยิ้ม นี่ นี่ น้าพวงนี่หนูไม่รู้เลยอะ
ทีนี้อยู่ที่ว่าไอรีนเนี่ยจะเชื่อพี่สมจิตหรือว่าจะเชื่อตัวเอง
ถ้าตัวเองเนี่ยก็ถนัด ทางสายของคุณเผือกไอรีนตัดสินใจเลยว่าจะเลือกใคร อ่า ครั
เอา พี่เผือกแล้วกันค่ะพี่เผือก พี่เผือกนะครับ
คุณเผือกครับขอคำถามครับ สวัสดีครับ ผมเผือกนะครับ
วันนี้มากับคำถามที่เกี่ยวกับตัวผมฮะ ทุกคนก็เรียกผมว่าเผือกนะครับ
เพื่อนก็เรียกว่าเผือก แต่แท้ที่จริงแล้วอยากถามว่า
ชื่อเล่นจริงๆของผมคืออะไรครับ ง่าย ติดรู้ปะคะ รู้นะพวงเชิญยิ้ม
เห็นไหมพอพึ่งตัวเองแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่า ลองดู ซิอาจจะต้องใช้การเดาเบาๆนะฮะ ไม่รู้เลยไม่
คุณเผือกมีชื่อจริงว่าอะไร คือชื่อพงษ์ชื่อผา หรือชื่อบอย หรือจะชื่อบิ๊กนะครับ

อย่าง น้อยก็ยังได้ดีกว่า ผิด นะครับเออ
ไม่รู้เลยอะ มันเป็นคำถามที่ไม่

ไหนดูซิว่าอันแรกถ้าจะตอบเองตอบอะไรก่อนครับ

ใช้ดาวดวงแรกตอบคำตอบไหนเพิ่มครับ

ใช้ดาวอีกนะฮะ อีกหนึ่งดวงครับ ใช้

พี่พี่ก็ไม่เก็บแล้วนะฮะอีกดวงหนึ่งนะฮะ

ใช้หมดเลยไหมฮะอีกดวงหนึ่งนะฮะ

เอาล่ะ มาดูนะว่าเราถูกอยู่แล้วล่ะ
แต่จริงเนี่ยเขาชื่ออะไรนะ

ชื่อเล่นจริงๆของคุณนี่ชื่ออะไรครับ

บอยครับผม โชคดีที่เอามาแปะนะ เออนะฮะแต่แน่นอนนะฮะตอนนี้ตอบถูกรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว ครับ ยังมีโอกาสที่จะเล่นต่อไปได้แต่ถ้าตอบ ผิดใน ขั้นต่อไม่มีดาว

ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมแบบนี้นะฮะ

หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
แล้วก็ติดตามได้นะฮะความสนุกสนานแล้วก็สาระความรู้แบบนี้ทุกวันจันทร์ทางไทยรัฐทีวีกับ
Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชน
คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

หน้าตาดีความรู้ดีไม่แพ้กันนะครับ

และน้องจ๊ะจ๋า

ชอบมืดมืดดำๆแบบเนี้ย อย่างนี้เรียกว่า
ทางพี่ดิ นี่นะ เล่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังไง ชอบพี่ป๋องแน่ พี่สมศรีเล่นทวิตเตอร์เนาะ เฮ้ยจริงเหรอ ถามว่าเล่นทวิตเตอร์ไหม

หน้าตาเขาเหมือนนกทวิตเตอร์นะ คุณจ๋า
เรียนสายอะไร สายไหนนะจ้าสายไหน สายศิลป์นี่สายวิ่งเร็วเลย สายศิลป์คำนวณพี่

ไซซ์สิ่งนี่ไซซ์ไซซ์สิ่งเดี๋ยวชิบ